ส่วนเมื่อวานี้นะคะที่หาดใหญ่ค่ะจังหวัดสงขลา
ปิดทั้งหาดใหญ่ไล่ล่าเธอคนเดียว
ผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะเมา
เหล้าพอเมาเหล้าแล้วก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งนะคะ
ตอนแรกเนี่ยทะเลาะกับเพื่อนก่อนทะเลาะกับเพื่อนไม่พอ
ไปก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
แล้วก็หลบหนีไปเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องตามแบบนี้เลยนะคะ
เพราะว่ามีคนแจ้งมอไซค์ผมหายผู้ชายคนหนึ่งเอาไป
เขาก็วอลแล้วก็ติดตามไล่ไปแบบนี้เลยค่ะ

ตำรวจสภหาดใหญ่นะคะกำลังปฏิบัติงานค่ะ
ไล่ล่านายภูรินหรือเอกหนูชัยแก้ว

แล้วก็ขโมยรถจักรยานยนต์ของคนแถวบ้านเพื่อน
หลบหนีแบบนี้ค่ะอยู่ในอาการมืนเมาด้วยนะคะ
คือความพยายามของเขาจะเห็นว่าขี่เร็วมาก
มากหนีแบบใช้คำว่าสุดชีวิตเลย
แต่ว่าสุดท้ายค่ะด้วยความเมา
ล้มล้มคว่ำนะคะ
นายเอกยอมจำนวนไหมไม่สู้ต่อค่ะ
วิ่งหนีตำรวจเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง
ตำรวจก็ต้องตามเข้าไปควบคุมตัว
ดูช่วงควบคุมตัวเขาหน่อยเขามีท่าทีว่าจะไม่ยอมเอาซะเลยค่ะ
พี่นนท์ พี่นนท์ พี่นนท์ พี่นนท์ พี่นนท์ ฟังนะปล่อยมือผมก่อนตั้งข้อเท้าพด คุมสติตัวเองให้ได้แล้วถ้าคุมสติตัวเองไม่ได้นะ ที่สามที่สาม
อ่าสุดท้ายจำนวนไหมโดนกดไว้แบบนี้ก็ต้องจำนน สิฮะ ต้องจำนนนะคะทั้งตำรวจทั้งกู้ภัย
เจ็ดนายและเอาเตียงไปรับเขาเหมือนเขาเป็นผู้ป่วยที่มีอวัยวะอะไรหักเปล่าค่ะ
ต้องล็อกเขาใส่เตียงแล้วก็ผูกติดเตียงเอาลงมา
เพราะว่าเขาไม่ยอมเดินลงมาดีเนี่ยนะคะ
เหตุนี้โอ้โหตำรวจสกัดจับกันวุ่นเลย

ขี่รถไล่ล่าทั้งวิ่งกันวุ่นมาจับผู้ชายคนนี้นะฮะ
ค่ะแล้วจะได้ยินเสียงคุณแม่นะคะ
คุณแม่ของผู้ก่อเหตุตะโกนอยู่ข้างตลอด
เวลาให้ลูกเนี่ยสงบลงให้ตำรวจเขาควบคุมตัวได้เนี่ยนะคะ
หลังจากเหตุการณ์ผ่านไปทีมข่าวไปคุยกับแม่ของนายเอกคนนี้นะ
เขาเล่าว่าลูกชายมีอาชีพเก็บของเก่าขาย
ปกติถ้าไม่ดื่มเหล้าจะเป็นคนดีเป็นคนขยัน
แต่พอเล่าเข้าปากปุ๊บจะมีลักษณะอาการเพี้ยน
ก็คือว่าได้ยินเสียงแววบอกว่ามีคนเรียกเวลาเขาเมานะ
เขาจะแว่วว่ามีคนเรียกหรือว่ามีคนจะเข้ามาทำร้าย
บางครั้งเดินหายเข้าไปในป่าเลยทั้งคืนเวลาเมาเนี่ยนะคะ
ครั้งนี้น่าจะมีสาเหตุมาจากการดื่มเหล้าจนขาดสตินี่แหละ
แล้วก็บานปลายถึงขั้นขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านเขา
ตำรวจโรงพักหาดใหญ่นะด้านของตำรวจเห็นใจเรื่องที่เกิดขึ้น
จะส่งตัวในเอกไปรักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลก่อน
หากเจ้าของรถจักรยานยนต์ที่นายเอกขโมยมาเนี่ยยืนยันว่าจะเอาเรื่อง
หลังจากรักษาอาการหายแล้วก็จะนำตัวในเอกมาดำเนินคดีต่อไป
ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของรถจักรยานยนต์นั่นแหละว่าเขาจะเอาเรื่องหรือเปล่านะคะ
ฤทธิ์เยอะยังไงสุดท้ายตำรวจตามจับได้โดยละม่อมเลย ใช่ครับ